คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ที่กาญจนบุรีค่ะมันมีหนุ่มชาวเมียนมาคนนึง
เขาไปง้อขอคืนดีภรรยาแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ
ง้อภรรยาแต่พกมีดไปด้วยแล้วก็อ้างว่าพี่ชายภรรยามากีดกัน
ไม่ให้ยอมเจอภรรยาก็เลยโมโหเอามีดแทงพี่ชายภรรยาไป
แล้วแทงหลายทีจนเขาเสียชีวิตเลยอะค่ะ
นี่นะคะคือภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าห้องพักคนงานในพื้นที่หมู่สามอำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี
เราทำลูกศรเอาไว้ให้นะคะผู้เสียชีวิตคือลูกศรสีเขียว
ผู้ก่อเหตุลูกศรสีแดงผู้เสียชีวิตเขานุ่งสรง
คนก่อเหตุใส่กางเกงขาสั้น คนก่อเหตุคือนายเอาตาอูเป็นชาวเมียนมาค่ะ
เป็นสามีของนางโซโซลวินอายุสามสิบปี คือไปคุยกับนายโตโตที่เป็นพี่ชายของภรรยายืนคุยกันอยู่แป๊บหนึ่ง
ก็เหมือนทะเลาะกัน กลายเป็นว่าเหมือนกับโตโตอะ ครับ
ผลักนายอัลตาอุไปทีนึงนายอัลตาอุมีมีดพกมีดเอาไว้ที่เอวแทงใส่ครั้งหนึ่ง
นายโตโตล้มล้มแล้วยังไม่พอไงคะไปแทงซ้ำ โอ้โหนี่แทงใหญ่เลย
ไม่หยุดอะนายโตโตพยายามจะหนีแล้วก็ล้มเนี่ยค่ะสุดท้ายก็คือ
นอนจมกองเลือดอยู่แถวนั้นนะคะผู้ก่อเหตุก็วิ่งหนีไป
นี่คือเหตุการณ์ตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยเพื่อนแรงงานรีบนำตัวในโตโตขึ้นรถกระบะส่งโรงพยาบาล
มะการักษ์ แต่ไม่ทันเสียชีวิตระหว่างทาง ระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทีนี้ค่ะนายอัลตาอุหลังก่อเหตุเนี่ยวิ่งไปหลบอยู่ที่ดงอ้อย
ห่างจากบ้านพักคนงานประมาณสองร้อยเมตรตำรวจกระจายกำลังกันปิดล้อมพื้นที่เพื่อกดดันใช้เวลาสองชั่วโมงกว่า
จนสองทุ่มครึ่งเจ้าหน้าที่ไปล้อมนะคะแล้วก็เดินหน้าเคลียร์พื้นที่ไร่อ้อย
ค่อยค่อยกระชับพื้นที่จนสามารถจับตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ทีนี้ค้นตัวก็แน่นอนเจอมีดที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
ติดตัวอยู่ด้วยนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักท่าเรือ
ทีนี้ผู้ก่อเหตุรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงก่อนเกิดเหตุทะเลาะกับนางโซโซที่เป็นภรรยา
เป็นน้องสาวของผู้ตายไปดื่มเหล้ากับเพื่อนมาก่อนค่ะ
ดื่มเหล้าเสร็จเมาแล้วจะมาง้อภรรยาแต่พกมีดไปด้วยนะไปเจอพี่ชายภรรยาเขาอ้างแบบนี้นะ
เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะคะอ้างว่าพี่ชายภรรยามาว่าเขา
ตรงนี้นะมาด่าเขาแล้วผลักอกเขาเขาก็เลยโมโห
เอามีดที่พกมาเหน็บเอวมาโอ้โหแทงเลยแล้วก็หนีไปซ่อนตัวที่ไร่อ้อย
ก็อยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะวันนี้ทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะเป็นที่พักคนงานชาวเมียนมา
เป็นห้องแถวเรียงติดกันวันนี้แคมป์คนงานไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไป
ทีมข่าวของเราก็เลยไปดูที่ป่าอ้อยที่ผู้ก่อเหตุไปซ่อนตัวค่ะ
ไปเจอเจ้าของไร่อ้อยนายวัฒนาอายุสามสิบสองปี
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนแรกไม่รู้นะว่าผู้ก่อเหตุหนีมาอยู่ที่ไร่อ้อยข้างบ้าน
มีกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาสิบกว่าคนเดินถือไม้ถืออาวุธกันมา
แล้วก็ตะโกนด่าทอด้วยความโมโหแล้วก็กระจายกำลังกันค้นหา
ตอนแรกเขาหากันแล้วรอบหนึ่ง ไม่เจอ ครับ
จนตำรวจมามาล้อมพื้นที่แล้วเจอค่ะ
ตำรวจเจอคนร้ายนอนถอดเสื้อหลบอยู่ในป่าอ้อย
ก็ตะเวนห้ามีอารมณ์ครับ
ถือไม้กันคนละอันคนละอันเลยแบบว่าถ้าเกิดเจอนี่โดนแน่
แบบเอาคืนกันแน่ ก็ไม่คิดว่ามันจะมาเกิดเหตุการณ์
ในพื้นที่เราอย่างนี้นะใช่ครับปกติมีไหมเหตุการณ์แบบเนี้ย
มีมันก็มีอยู่ตามห้อครับไม่เคยวิ่งหนีออกมาทางนี้กัน
คือวันนี้เนี่ยนะคะตำรวจนำตัวนายอัลตาอุผู้ก่อเหตุ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพไล่เรียงกันไปเลยนะคะ
จุดแรกค่ะก็คือถนนในชุมชนหน้าบ้านที่
ผู้ต้องหากับผู้ตายไปทะเลาะกันไปยืนทะเลาะกันนะคะ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดเลย ส่วนจุดที่สองก็คือไร่อ้อยนะคะ
ผู้ต้องหาไปหลบซ่อนตัว พอทำแผนเสร็จก็นำตัวกลับสภ.ท่าเรือ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะหลานของผู้ตายนางสาวโมนา
เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ตัวผู้ก่อเหตุกับภรรยา
เขาก็ทะเลาะกันบ่อยทุกครั้งตัวผู้ก่อเหตุ
ทำร้ายร่างกายภรรยาตลอดเลยนะคะ ภรรยาก็เดินหนีไปครับ
ซ่อนตัวที่บ้านของผู้ตายผู้ก่อเหตุ
นอกจากดื่มเหล้าแล้วเสพยาเสพติดด้วย
เคยขู่ฆ่าคนในครอบครัวมาแล้วด้วยเคยขู่ฆ่าเนี่ยหลายรอบค่ะ
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เรื่องเขาอยู่ อ่าหนูบอกเออเขาบอกว่าฆ่าด้วยนะ
เดี๋ยวขู่ขู่ว่าคืนนี้ค่ะ
ทั้งพี่ทั้งน้องให้หมดเลย เขาก็ว่าอย่างนี้ เขาเคยมีพฤติกรรมในการ
ขู่มาก่อนนะ ว่าตอนนั้นขู่อะไรอะไรบ้างอะ มีค่ะ มีเอามีดไปจิ้มคอเด็กอะ ใช่ค่ะ ลูกเขานั่นแหละลูกลูกเขาใช่ค่ะ อืมที่คอหลาน หลานหรือว่าเด็กทั่วไป ที่
ใช่ค่ะมีวิดีโอคอลมีวิดีโอด้วยค่ะ
วันนี้ญาติก็นำศพของผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามที่กุโบ
ซอยบ้านแขกที่ท่าม่วงกาญจนบุรีเรียบร้อยแล้วค่ะ